ขวัญใจโอท็อปตัวท็อปผลิตภัณฑ์ชาวบ้าน
ต้องยกให้บาร์บี้กุลสตรีเท้าป่าไปเลยจ้า
นักร้องคนไหนมาลงมาลัยแบงค์เทาแบงค์แดง
ก็ยังไม่แรงเท่าพี่มี่นะคะ
ไหนจะมาไหล่สับปะรดมาไหล่ลูกตาลยัด
มาลัยขนมหวานแม่อุบล
โอ้ยเอ็นดูเขานะคะ
งานนี้สงสัยเอฟซี
กลัวพี่บี้หิวระหว่างทัวร์คอนเสิร์ต
แต่ละคนไอเดียบันเจิดทั้งนั้น

คนให้นักร้องก็อิ่มใจ

Pardon?
เจาะแจ